พาคุณผู้ชมมาอัปเดตนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องอิงฟ้าวราหะค่ะ

เรื่องดราม่านะคะที่ต้นสังกัดเก่าเนี่ยค่ะฟ้องร้องถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้าน
ซึ่งล่าสุดนะคะก็ทางต้นสังกัดเก่าออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่ามูลค่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
ค่าที่แท้จริงไม่ใช่อย่างที่ว่ากันและคาดว่าจะมีการปลุกปั่นกระแสค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหสาวงามเพียบเลยนะคะ
ซึ่งเนี่ยค่ะอิงฟ้านะคะมาในฐานะรุ่นพี่สวยสง่าเหมือนเดิมเลยค่ะ
และหลังโชว์ตัวบนเวทีจบนะคะก็ลงมาเปิดใจถึงการเคลื่อนไหวล่าสุดของคู่กรณีค่ะ
โดยเจ้าตัวนะคะยอมรับว่าไม่ว่าจะมูลค่าเท่าไหร่นะคะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเธอแน่นอนค่ะ
เพราะตัวเธอเองก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองเหมือนกันค่ะ
ส่วนเรื่องรายละเอียดนะคะอิงฟ้าขอให้ทนายเป็นคนเคลียร์ค่ะในส่วนนี้ไปนะคะ
แต่หากต้องเดินทางไปขึ้นศาลก็พร้อมจะไปด้วยตัวเองค่ะ
อิงฟ้านะคะบอกด้วยนะคะว่าอยากเจอเหมือนกันคู่กรณีเนี่ยอยากจะถามต่อหน้าเลยนะคะ
มีคำถามมากมายหลายอย่างเต็มไปหมดค่ะ
ส่วนประเด็นครั้งนี้นะคะแม้จะเป็นเรื่องใหญ่แต่อิงฟ้าบอกเลยนะคะว่ากำลังใจที่ได้รับจากคนรอบข้างเนี่ยทำให้เธอลดทอนความกังวลได้ไม่น้อยค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะเธอเองก็ยอมรับนะคะว่าหากเคลียร์เวลาได้ก็อยากจะปรึกษาจิตแพทย์เหมือนกันค่ะ
เพราะนอกจากเรื่องร้อนที่ว่าแล้วนะคะการรับมือกับกระแสหลายอย่างตั้งแต่มงลงมาโอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่าข่าวเยอะจริง
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเธอเช่นกันไปฟังความรู้สึกของอิงฟ้าวราหะกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวด้วยความที่พอเราอยู่ตรงนี้มันไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องของคนการทำงานร่วมกัน
หรือว่าเรื่องแบบครอบครัวคุณแม่อะไรอย่างนี้มันก็ไหนจะต้องเตรียมตัวไปอินโดอีก
ก็เลยแบบอยากไปเช็คสุขภาพจิตตัวเองว่าเรายังยังโอเคไหมเพราะว่าก็นอนน้อยด้วยแล้วก็ หลังๆก็เบื่ออาหารอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านมาเขาหายไปแล้วเขาเพิ่งมาปรากฏตัวตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้าง เพราะว่าจริงๆเนี่ยบางบางข้อความที่เขาออกมาโพสต์เนี่ยมันก็ทำให้เราเสียหายพูดต
เพราะว่าทั้งที่เขาเองเขาก็ยังไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงว่าว่ามันคืออะไรอะไรก็แอบมีโกรธเหมือนกันโดยการที่
เพราะที่ผ่านมาเราเราแทบจะไม่เคยพูดถึงเขาเลยว่าหรือว่าแบบในมุมในมุมของความเป็นจริงอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่เคยออกมาพูดว่าอะไรมันเป็นยังไง
เจอหน้ากันมีความกังวลอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะไม่เลยแต่จริงอยากเจอมากค่ะ ก็อยากเจอค่ะคิดถึง
คิดถึง อยากถามว่าทำไมเพิ่งมาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะได้เจอกันเมื่อไหร่คุณผู้ชม แล้วก็ว่างเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ แต่บอกเลยค่ะ เดือนหน้าอิงฟ้าเธอเคลียร์ไว้ สี่ วันค่ะ ไปไหน รู้ไหมคะ ไปพบจิตแพทย์เหรอ?
ไม่ได้พบจิตแพทย์นะคะไปแก้บนก่อน
ตั้งใจจะไปแก้บนที่คำชโนธอุดรธานีนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่มงลงมาเนี่ยค่ะจนปังสุดมีงานทุกวันยังไม่มีโอกาสได้ไปค่ะ
อิงฟ้าบอกว่างานนี้ชุดใหญ่ไฟอย่ากระพริบเลยนะคะ
เพราะว่าจะรำถวายองค์พ่อปู่กันเลยล่ะค่ะ
เรียกว่าปังแล้วก็จะได้ปังอีกกว่าเดิมนะคะ
สุดยอดมากเลยนะ อะไรที่แบบสัญญาไว้ก็ต้องไปทำให้เสร็จเรียบร้อยอะนะ
ส่วนเรื่องสุขภาพก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยกันละกันนะคะ
ยิ่งดูยิ่งหลงรักแม้ผู้หญิงคนนี้นะคะ
เพราะว่าอะไรเราจะดูความคิดเขาเรื่อย
ผู้หญิงเวลาสวยเนี่ยไม่ได้สวยแค่หน้าตานะ
มันต้องสวยมาจากภายในสวยมาที่ความคิด